คุณผู้ชมส่วนเหตุการณ์นี้ที่อุตรดิษฐ์

แล้วน้าชายคว้าปืนลูกซองยิงหลานนะคะ
เสียชีวิต๑บาดเจ็บอีก๑
ผู้เสียชีวิตก็คือนายรุ่งสนเอี่ยมอายุห้าสิบ
ถูกปืนลูกซองเป็นกระสุนชนิดลูกปลายอะค่ะ
ยิงเขาที่หัวกลางคอและที่หน้าท้อง
ส่วนคนเจ็บนะคะในรุธสนเอี่ยมพี่ชายของผู้เสียชีวิต
กระสุนเข้ากลางหน้าผากนะ
ตำรวจจับตัวผู้ที่ก่อเหตุนะคะเป็นน้าชายค่ะ
น้าชายของคนเจ็บของคนตายเนี่ยค่ะ
ชื่อว่าในวิทย์อายุหกสิบบ้านก็อยู่แถวนั้น
ของกลางก็คือปืนลูกซองสั้นหนึ่งกระบอก
ปืนยาวไทยประดิษฐ์อีกหนึ่งกระบอกก็เก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะ
ในวิทย์ผู้ต้องหาเนี่ยบ้านอยู่ติดกันกับบ้านของผู้ตาย
กับคนเจ็บเนี่ยค่ะคือมันเป็นลักษณะที่ว่าพื้นที่ใหญ่
แล้วก็บ้านอยู่ในพื้นที่เดียวกันหลายหลังเป็นเครือญาติกัน
ก็เคยมีปัญหาทะเลาะกับพ่อของผู้ตายเรื่องทางเข้าออกบ้าน
วันเกิดเหตุผู้ต้องหากำลังเดินกลับเข้าบ้าน
เจอในรุ่งกับในรุ๊ดหลานชายสองคนนี้เจอกันปุ๊บทะเลาะกันปั๊บ
มีปากเสียงกันทะเลาะกันอย่างรุนแรงผู้ต้องหาวิ่งกลับเข้าบ้านค่ะ
ไปเอาปืนออกมายิงหลานสองคนเจ็บหนึ่งตายหนึ่งนะคะ
ทีมข่าวได้คุยกับพ่อของผู้ตายนายมาลัยสนเอี่ยมอายุเจ็ดสิบเจ็ด
บอกว่าบ้านของในวิทย์ผู้ต้องหาเนี่ยอยู่ด้านในสุด
ส่วนตรงกลางเป็นบ้านของน้าด้านหน้าสุดก็คือบ้านของนายมาลัย
คือแบ่งพื้นที่กันพื้นที่ข้างบ้านก็มีพื้นที่โล่งสามเมตรเป็นทางเข้าออก
แต่ในวิทย์ชอบเข้าใจผิดว่าเป็นสมบัติส่วนกลางของครอบครัว
แล้วก็เหมือนกับไม่ได้รับส่วนแบ่งก็จ้องจะหาเรื่องมาตลอด ครับ
ให้เดินให้เดินทางเข้าออกได้ปกติเนาะ
ไม่ได้จะปิดกั้น นั่นไม่มีกั้นแล้วไปดูก็ได้นะใต้รถ
ครับซึ่งเรื่องซึ่งเรื่องทางเข้าออกนี่ก็ไม่เคยมีปัญหากันเลย ไม่มี
แต่มันมันแต่เขาเอาไปอ้างกับตำรวจเฉย อืม
ก็แบ่งเป็นตัดเป็นส่วนเดี๋ยวไปดูก็ได้ ครับ อืม
แต่เขาเข้าใจว่ามันเป็นที่ดินของต้นตระกูลใช่ไหมครับ คุณผู้ชมคะ
น้องสาวของผู้ตาย นางนุชรัตน์เล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
พี่ชายทั้งสองคนเนี่ยเขาไปตกปลาพอในวิทย์รู้ก็เริ่มมาหาเรื่อง
ตะโกนด่าแบบเหมือนกับพูดลอยอะไรแบบเนี้ยแล้วก็เอาไม้มาคว่างใส่ห้องครัว
ซึ่งแม่อายุเจ็ดสิบทำอาหารอยู่นะเหมือนกับยั่วโมโห
พี่ชายสองคนทนไม่ไหวแล้วก็เกิดเหตุการณ์ทะเลาะกันแบบนี้
พี่ชายเธอเสียชีวิตไปหนึ่งแล้วก็บาดเจ็บหนักอีกหนึ่งค่ะ
ใช่ใช่ค่ะแล้ววันนี้พี่ชายคนที่เสียชีวิตน่ะ
เขาก็เดินออกไปตรงพื้นที่ตรงเขตนอกครัวอ่า
เพื่อจะไปถามกันว่าจะเอายังไงอะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วเขาก็บอกว่าแบบว่า
เอามึงเข้ามาก็เกิดการท้าทายกันนะคะแล้วก็ค่อยค่อยหลอกให้พี่ชาย
เข้าไปในเขตพื้นที่ที่บ้านค่ะแล้วก็ นั่นแหละค่ะ
จ่อปืนยิงพี่ลงมาจากบ้านนะคะ ส่วนศพของในรุ่งเนี่ยนะคะ
ญาติก็ตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดพระฝาง แม่ของผู้
ก็บอกว่าที่ผ่านมาในวิทย์หาเรื่องเธอกับครอบครัวมาตลอดเลยนะ
กำชับสามีด้วยซ้ำว่าอย่าไปตอบโต้อะไรเลย
กลัวจะเกิดเรื่องแต่ก็มาเกิดเรื่องจริงครับ
หน้านี้สองปีในวิทย์เคยเอาปืนมาเจาะหัวลูกชายแล้วครั้งหนึ่ง
ครั้งนั้นไม่กล้ายิงลูกชายก็เลยรอดชีวิตมาได้